ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็มีคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ออกมา
เพราะว่าหลายคนเห็นคลิปนี้ได้ยินได้ฟังจากคลิปนี้แล้วโอ้โหตำหนิเจ้าหน้าที่
คือในคลิปเนี่ยค่ะจะมีเสียงผู้หญิงสองคนนะคะแล้วเหมือนกับเป็นเสียงคนสูงอายุละ
คุยกับทางเจ้าหน้าที่ที่แต่งตัวเป็นเครื่องแบบเจ้าหน้าที่เลยแหละ
ขอมีดคืนมีดสามเล่มที่เจ้าหน้าที่ยึดไปครับแต่เจ้าหน้าที่คุยกับผู้หญิงที่สูงวัย
ในคลิปนี้พูดแบบไม่ดีเลยอะคุณผู้ชมลองฟังดูนะคะ
บางครั้งมันก็ไม่ได้เหรอ ฮะ ป้าต้องฉลาดกว่านี้ ยิงอะไรกันยังไม่เข้าใจ ฉลาดอะไรก็ป้ามาขอมีดคืน ป้าไม่ได้มาด่า ไม่ได้มาว่าค่ะ ไม่ได้มามีปัญหาด้วย ไม่อยากมีปัญหาด้วยเลย ไม่มีครับ ไม่มี
ไม่เอามาครับป้าป้าผมมีดอะผมมาได้อย่างให้แค่ก็ได้ แต่ผมจะเอามีดป้ามามาเต็ม
เออ อันนี้เองพูดเองนะ นี่เองพูดเองนะป้าไม่ได้ว่านะ เออ เองบอกเอง จะมาทำเออ อันนี้ป้าเองพูดเองนะ อ่า ผมจะเอามาทำไม เอ้า ผมจะเอามาเออ
ป้านี่เป็นรุ่นหกสิบสี่รุ่นแม่เองก็ว่าได้ แต่เองนะ ยาว ยาว
อย่าเอาอายุมาพูดกันเลย ก็ใช่ไง เอ็งเมามาก
ถ้าไม่เมาก็คงจะไม่เห็นนะ ถ้าเมาถึงจะได้เห็น ระวังป้าจะถูกผมจับนะครับ
เอ้าไม่มีความผิด ไม่ไม่กลัว แขนกันอยู่ใช่ไหม ถามป้าถามเองจริงๆ เองเครื่องอะไรป้าแต่เมื่อไหร่
ไปละ ไอ้ที่ถ่ายไว้นะ เก็บไว้แล้วก็เอาไว้พูดกัน เออไปแล้ว
นี่ ค่ะคุณผู้ ชมคะ คือ เราต้องขออนุญาตดูดเสียงไอ้เสียงที่ดูดไปอะมันคือคำหยาบ ไม่ ยาวไม่พูดอะไร มาก ครับ
จะเอามาทำจุดจุดอะไร ป้าก็บอกไอ้คำจุดจุดเนี่ยคุณพูดทำไมมันเป็นคำหยาบนะมันแรงนะ
ป้าแค่ขอทวงมีดคืนที่คุณยึดเอาไปอะ แล้วคนก็มองว่าเอ๊ะเมาหรือเปล่า
ในคลิปเขาก็พูดว่าเนี่ยเมาหรือเปล่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบกุมภาพันธ์นะคะ
ในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านปักเหมืองตำบลด่านแม่ฉลับอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
ทีมข่าวของเราไปเจอคุณป้าที่อยู่ในคลิปนะคะนางกวนเจริญพร้อมอายุหกสิบ
ตามคลิปแกก็พูดเนาะว่าแกหกสิบสี่แล้วรุ่นแม่แล้วเขาก็ไปทวงมีดสามเล่มอะค่ะ
คุณป้าบอกว่า ป้ากับชาวบ้านไปที่ด่านตรวจดงใหญ่ไปทวงมีดสามเล่มที่เจ้าหน้าที่อุทยานเข้าไปที่ไร่
แล้วก็ขึ้นไปบนห้างเฝ้าไร่กันช้างป่าแล้วยึดไป
มีดนี้มันเป็นมีดตัดมันก็เลยจะไปขอคืนจะเอาไปตัดมันสำปะหลัง
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ตามในคลิปคุณป้าบอกว่าไม่ได้อะไรเลยป้าไม่ได้อะไรเลยจริง
แค่จะไปเอามีดคืนและคนถ่ายคลิปก็คือหลานสาวเป็นคนถ่ายคลิปให้
แล้วก็บอกว่าสังเกตดูเจ้าหน้าที่คนนี้ไม่แน่ใจดูเหมือนเมาเลยอะคุณผู้ชมว่ายังไงคะดูคล้ายเมาหรือเปล่า
แค่ไปเอามีดเฉยๆค่ะ อืม ก็คือว่าถ้าหนูได้มีดคืนหนู
เกินไป ทำที่ไม่เหมาะสมนะครับ

ทำไมเราถึงต้องเอาไปลงเลยทีเดียว

บางทีมันไม่ใช่เรื่องที่มันต้องโดนเก๊ครับ

ที่เราไปนอนห้างก็คือเราเฝ้าช้างปกติ
ไม่มีอาวุธไม่มีสิ่งของผิดกฎหมายเลยนะครับ
อย่างมีด สับหัวมันเราเนี่ยไม่สมควรที่จะเอาไปครับ
แต่เจ้าหน้าที่มาประมาณสิบคนนะครับ
แล้วแบบฝนตกดินก็เปียกใช่ไหม
แล้วเขาก็ไม่ให้เกียรติที่นอนของลูกน้องผมเลย
หากินแต่เขาไม่ยอมให้

ที่เห็นผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านมาอยู่รวมตัวกันเนี่ยค่ะ

รือกันเกี่ยวกับแนวทางเนี่ยที่ไปมีข้อพิพาทกับเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ
ชาวบ้านเลยบอกว่าเดี๋ยวลงลายมือชื่อ
ร้องขอความเป็นธรรมยื่นศูนย์ดำรงธรรมนะคะ
ก็อยากจะได้รับความเป็นธรรมเพราะชาวบ้านยืนยันว่า
แค่ไปทวงมีดตัดมันแค่นั้นเลย

ว่าที่ร้อยตรีสิทธิศักดิ์ฉันสิมา

ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์ทรัพยากรอุทยานแห่งชาติ
เขื่อนศรีนครินเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในคลิป

พยายามบอกว่าพวกผมนำมีดเขามา
ซึ่งความเป็นจริงแล้วผมไม่ได้เอามานะครับ

ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องเซาซีด้วย
ก็เลยสุดท้ายแล้วก็เขาก็เดินทางกลับ
นะครับเขาก็พยายามยุแห่ว่าเอามีดเข้ามาหรือเปล่า
ซึ่งผมก็ต้องปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง

การที่เขาพูดว่าเอาเอามีดมามันเหมือนกับปักปำเราอะครับ

หรือว่าดูเป็นการกระทำที่ไม่ดีเนี่ย
ผมก็ต้องกลับขออภัยไว้หน้าที่นี้ด้วย
เพราะว่าบุคลิกของผมโดยส่วนตัวแล้วก็จะเป็นแบบนี้
ด้วยหน้างานด้วยลักษณะของงาน
ซึ่งก็ไม่มีการลงไม้ลงมือหรือทำอะไรรุนแรงต่อกันนะครับ
นี่ค่ะว่าที่ร้อยตรีสิทธิศักดิ์คือคนในคลิปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าไม่ได้เอามีดของคุณป้าหรือว่าคุณยายไปเลย
ไม่ได้เอาไปแล้วมาเซาซีเนี่ยเขาก็เลยตอบไปแบบนั้น
ถ้าหากว่าสังคมไม่สบายใจก็ขอโทษก็ยกมือไหว้ขอโทษ

เขาบอกแค่ว่าก่อนที่มันจะเกิดเรื่องเนี่ยเขาไปตรวจตราดูเรื่องของอะไรที่มันผิดกฎหมาย
มีคนไปแอบตัดมงตัดไม้อะไรหรือเปล่าแล้วมันก็ไม่มีอะไร

อยู่ดีคุณป้ามาทวงมีดเฉยเลยซึ่งเขาไม่ได้เอาไป
แล้วมาทวงแบบเอะอะโวยวาย
เขาบอกว่าเขาอาการไม่ค่อยดีกินยาแก้แพ้
อย่ามาหาว่าเขาเมา อย่าอย่ามาหาว่าเมา มันเลยดูง่วงหน่อย เป็นยาแก้แพ้
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์บอกว่าก็จะไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านนะคะ ครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็ยินดีให้ความร่วมมือให้เจ้าหน้าที่ไปพูดคุยทำความเข้าใจนะคะ
ก็ใช้คำว่าถอยคนละก้าว ชาวบ้านก็จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็จะพูดคุยทำความเข้าใจให้ชาวบ้านสบายใจมากยิ่งขึ้น
ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันนั่นแหละใช่ไหมชาวบ้านกับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีเจ้าหน้าที่เขาต้องคอยดูแลอยู่
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ไปดูความปลอดภัยให้นั่นแหละอะไรแบบนี้ค่ะ